สิ่งที่มันสืบเนื่องจากคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมก็คือการฟ้องร้องกัน
ฟ้องร้องตัวบุคคลบางคนไปหมินประมาทคนอื่นเขา
คนนี้หลังจากกลับจากสำนักงานอายการจังหวัดนทบุรี
เป็นโพสต์ของคุณแซนหรือว่านายวิสาพัฒน์นั่นเองนะ
แล้วตอนนั้นในข้อความเขาเขาบอกว่า เป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะ
ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ
แต่ฝั่งคุณจินเนี่ยนะฮะโอ้มาแรงเลย มาแรงเลยนะฮะ
ล่าสุดครับคุณแซนพร้อมทนายความเดินทางไปสอนอท่าข้าม
ไปแจ้งความเอาผิดกับคุณจินครับสามีของคุณหนิงปณิตาฐานหมิ่นประมาทฮะ
เรียกค่าเสียหายนะคุณผู้ชมแปดหลักคุณแซนบอก

ล้านเลยฮะ แล้วก็เปิดเผยว่าสาเหตุที่เธอตัดสินใจแจ้งความเนี่ย
เพราะว่าถ้อยคำใต้โพสต์มันรุนแรงเกินไป
แล้วสื่อความหมายไปถึงสองคนบนรถตู้
คือคุณจินเขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใคร
แต่คุณแซนบอกว่าโอ้โหโพสต์คอมเมนต์มาขนาดนั้นน่ะ
มันเห็นกันอยู่แล้วว่าในรถตู้มันก็มีอยู่สองคนที่อยู่บนรถตู้คือ
คุณแซนกับคุณกระติก คุณแซนบอกส่วนตัวก็ไม่รู้จักกับคุณจินนะ
แต่การคอมเมนต์มันทำให้คนเข้าใจผิด
กลายเป็นทำให้ทัวร์ไปลงที่คุณแซนหนักเลยทีนี้
แล้วก็ย้อนถามไปถึงคุณจินและคุณหนิงว่า
ตัวเองพฤติกรรมดีแล้วเหรอเหมาะสมแล้วเหรอ
ถึงมาว่าคนอื่น ลองไปฟังหน่อยฮะ ค่ะ

ไว้นะฮะทีนี้มาดูเรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมคุณแซน
ยืนยันว่าทุกเรื่องที่บอกตำรวจไปโดยเฉพาะเรื่องที่แตงโมไป
ปัสสาวะนั้นเป็นเรื่องจริงคุณแซนยังยืนยันนะแล้วก็บอกอีกว่า
ไม่รู้จะโกหกไปทำไมและไม่จำเป็นเลยที่ตนเองเนี่ยจะต้องมา
เสียสละเพื่อมาเล่นละครว่าตัวเองไปนั่งท้ายเรือแล้วมารับ
เป็นคนเห็นแตงโมคนสุดท้ายไม่จำเป็นที่ตัวเองจะต้อง
ออกตัวแทนคนอื่นเพื่อให้คนอื่นรอดคุณแซนถามเพื่ออะไรล่ะ
จะทำแบบนั้นเพื่ออะไร แถมยังฝากไปถึงบุคคลที่สามที่เรียก
ว่าลุงที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ซึ่งคนฟังแล้วก็เชื่อว่า
น่าจะเป็นคุณอัจฉริยะนะ คุณแซนบอกว่าพักเถอะ เอาข้อมูลที่ไม่
เกิดประโยชน์ออกมาพูดเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาลำบากเดือดร้อน

อยากบอกว่าลุงพักเถอะเหนื่อยแล้วทำมาเยอะแล้วค่ะไม่เกิดประโยชน์เลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้คนอื่นเขาลำบากเดือดร้อนทั้งทางกายทั้งหลายๆอย่างอย่าอย่าสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเลยนะคะแล้วเรื่อง
ฆาตกรรมอะไรเนี่ยหยุดหยุดพูดเถอะหยุดเพ้อค่ะ ไม่มีใครเขาทำอะไรแบบนั้นกันแล้วค่ะยุคนี้แล้วเนาะ civilization ไม่มีใครมานั่งฆาตกรรมอะไรกันแบบ นะใครมีหลักฐานอะไรว่าว่ามีหลักฐานช่วยรีบออกมารออะไร
สักทีนะ ส่วนคุณจินครับสามีของคุณหนิงปณิตาเนี่ยหลังจากที่
โดนคุณแซนแจ้งความไปล่าสุดครับคุณจินโพสต์อัปเดตเรื่อง
ลงอินสตราแกรมส่วนตัวบอกว่าเขาเนี่ยตั้งทนายตั้มมาสู้
คดีนี้แล้วนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวรอทนายตั้มกลับจากฝรั่ง
เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ไปถามทนายตั้มได้เลยคุณจินบอกไว้นะ โอ้ ค่ะ
นี่ฟ้องกันพันละวันมากเลยนะ อีรุงตุงดังไปหมดเลยนะ ค่ะ ครับ มาดู